การที่เราออกถนนไปเนี่ยแปลว่าเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย

ด้วยการเคารพกฎจราจรอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ
เพราะว่าเรื่องราวต่อไปนี้ที่จะให้ดูคือมีรถเก่งคันหนึ่ง
ขับมาอาจจะใช้คำว่าประมาทก็ได้นะคะ
เขาเลี้ยวมาผิดเลนงานนี้เกิดอุบัติเหตุชนอย่างเดียวไม่พอ
แล้วยังทำแบบนี้อีกค่ะ
ชนอย่างเดียวไม่พอ ขับหนีไปเลยค่ะ

เหมือนจะชะลอนิดนึงแล้วก็ไปเลย

ในภาพนี้นะคะเกิดขึ้นที่บริเวณ
แยกโรงไม้เขื่อนเจ้าพระยาหมู่สี่
ทางหลวงสายสามหนึ่งหนึ่งชัยนาฏสิงห์บุรีนะคะ
อยู่ที่แถวอำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏ

กล้องวงจรปิดตรงนี้แสดงให้เห็นเลยชัดเจนเลยว่ามี
รถจักรยานยนต์ซาเล้งอะคันหนึ่งเนี่ย
เลี้ยวออกมาจากซอยค่ะกำลังจะเลี้ยวซ้ายผ่านแยกออกไปนะ
แต่จังหวะนั้นก็มีรถเก่งที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
เหมือนเหมือนมีการเลี้ยวแบบปาดเลนมานิดนึงอะเห็นไหม
นึกออกไหมจริงแล้วถ้าเราเลี้ยวเราควรจะ ออกซ้ายมาอีกนิดนะ

ถ้าคุณเลี้ยวตรงนี้มันจะเป็นกินเลนขวาเข้าไป
คุณนึกออกไหมน่าจะเว้นจังหวะเบี่ยงซ้ายออกมาอีกสักนิดนึงนะคะ
ก็เลยเหมือนเลี้ยวปาดแล้วกินเลนเข้ามาชนกับรถซาเล้งคันนี้จัง
หลังจากนั้นรถเก๋งยังไงอะไม่จอดสิคะขับหนีหายไปเลย
ก็เลยทำให้มีพลเมืองดีกับชาวบ้านที่เขาผ่านมาพบเห็น
ต้องเข้ามาช่วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือคนขับซาเล้งคันนี้
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถหาตัวคนขับรถเก๋งได้แล้วนะคะ
ใครจะผิดจะถูกยังไงอันนี้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปตรวจสอบแล้วก็ตัดสินกันอีกที
แต่คลิปนี้เราเอามาให้ดูกันเป็นเหมือนแบบการเตือนสติเตือนใจ
เนาะว่าทุกครั้งที่คุณขับรถหรืออยู่บนท้องถนนคุณจะต้อง
อย่างกรณีชนกัน อย่าหนีเลยค่ะเพราะความผิดมันจะเพิ่มขึ้นนะคะโทษมันจะหนักขึ้นกว่าเดิม
ลงมาเคลียร์กันเจรจากันดีกว่าเนอะ

เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอกค่ะ
ใช่ค่ะโทษหนักก็จะได้เป็นเบาด้วยนะคะ